เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ นอกจากเสียงกรี๊ดของเหล่าบรรดาด้อมส้มหรือว่า เอฟ ซี ก้าวไกลหรือว่าเสียงของประชาชนที่ฝากความหวังไปยังคุณพิธาในการจัดตั้งรัฐบาลกันแล้วล่าสุด ยังมีเสียงความหวังจากดรธรผู้เชี่ยวชาญด้านนิเวศทางทะเลนะคะ ที่มีการฝากความหวังให้กับรัฐบาล